มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องที่เป็นเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อยู่ชั้นมต้นนะครับก็ถูกทำร้ายร่างกายถูกรุมอะนะครับ
ในเวลาห่างกันแค่สองวันเหตุการณ์เกิดขึ้นสองคลิป
คือวันจันทร์กับวันพุธที่ผ่านมานะครับ
เดี๋ยวค่อยดูทีละคลิปนะฮะเพราะว่าเราไปตามจนเจอหมดแล้ว

น้องที่ถูกทำร้ายหรือว่าคนที่อยู่ในคลิปมีส่วนร่วมในการไปทำร้ายเขานะครับ
ดูคลิปแรกก่อนนะฮะคลิปนี้นะครับน้องก็ถูกทำร้ายแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาทำร้ายด้วยนี่นะฮะ
ฮู้นะ อู้บ่เกย จอด
กำหน้าบุ๊บกำหน้าบุ๊บกำหน้าบุ๊บเออใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่หน้าบุ๊บ ใส่
เราแอะหัวเราแอะหัวหัวกูอะได้มาได้ไป
ตอนช่วงสุดท้ายที่ผู้ชายที่เสื้อสีน้ำเงินไปเตะเขาเนี่ยเราต้องขออนุญาตหยุดภาพนิ่งหน่อย
เพราะเตะจนน้องเขาแบบน็อกนิ่งสลบไปเลย สลบไปเลยฮะ
แล้วก็ยังโดนต่อนะก่อนหน้านี้ก็เนี่ยฮะถูกเพื่อนที่ใส่ชุดนักเรียนเป็นผู้หญิงอะทำร้ายอยู่หนักเลย นะครับใช่ค่ะ
น้องเขาก็ใส่ ชุดกางเกงวอร์มเนี่ยฮะเสื้อยืดนะครับ

แต่สิ่งที่มันโหดร้ายที่สุดของคลิปนี้ก็คือ
ตอนที่น้องที่ถูกเพื่อนนักเรียนหญิงในชุดนักเรียนเนี่ยทำร้ายเนี่ย

มีผู้ชายนะเป็นเด็กชายวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดที่เป็นรุ่นพี่ของชุดนักเรียนเนี่ย
เข้าไปผสมโรงเตะเข้าที่หน้าน้องอย่างจังจนสลบไปเลย
ตามรายงานบอกว่าหนุ่มคนนี้อายุสิบเจ็ดนี่เป็นอาสากู้ภัยในพื้นที่ด้วยนะ

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

แล้วคุณภูริพัฒน์ ก็ไปทราบมาว่าเหตุการณ์นี้มันมีสองเหตุการณ์

คลิปที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
มือตบนะเป็นน้องผู้หญิงใส่ชุดนักเรียน

ส่วนนี้คือน้องที่ถูกทำร้ายคุณเขียนมาสอน
แล้วก็อีกคนนึงเป็นรุ่นพี่ของมือตบ เป็นเด็กรุ่นพี่ผู้ชายอายุสิบเจ็ด
แล้วมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะ คนผู้ชายเนี่ยเอาเป็นว่าเขาชื่อนัทกันแล้วกัน
อันนี้คลิปแรกนะ คนที่ถูกทำร้าย เป็นน้องเอาไว้ชื่ออันกันแล้วกัน อายุสิบสาม
อีกคนนึงก็ทำร้ายเขาก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นอะมต้นเหมือนกันอายุสิบสามเหมือนกัน อ่าชื่อเฟรม เขาเป็นเพื่อนกันด้วยนะ
คลิปนี้นอนจมกองเลือดนะฮะน้องอันใบหน้าฟกช้ำบวมปูด ตาขวาบวมจน
ปิดปากแตก ลักษณะเหมือนแบบจะอาเจียนตลอดเวลาคลิปนี้เกิดตอนหลังนะฮะ
เกิดพุธที่ยี่สิบเก้าคลิปแรกเนี่ยเกิดจันทร์ยี่สิบเจ็ดคลิปนี้เกิดพุธยี่สิบเก้านะครับ
คนที่ก่อเหตุจะอายุสิบสองเอาเป็นว่าชื่อกระแต่แล้วอีกคนนึงชื่อเนย
และที่สำคัญก็มีนัด หนุ่มวัยสิบเจ็ดที่เป็นรุ่นพี่ของเด็กผู้หญิงในคลิปทั้งหลายเนี่ย
แต่เดี๋ยวนัทเขาจะชี้แจง ใช่ว่าอยู่ในลักษณะไหนยังไงสำหรับคลิปที่สอง
คลิปแรกก็คือจันทร์ยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ
เฟรมบอกว่าเฟรมกับอันนะที่ถูกทำร้ายเป็นเพื่อนกัน
เคยสนิทสนมกันแล้วพักหลังนี่ก็ไม่สนิทแล้ว
คุยกันไป แล้วพอไม่สนิทกันเลิกคุยกันไปเนี่ย
อันเนี่ยเวลาเจอนะ ท้าเฟรมตบอยู่ตลอด
เจอเมื่อไหร่ท้าตบตลอด ก็ไม่เคยสนใจ
มาครั้งหลังสุดก็คือนี่แหละวันเกิดเหตุ
จันทร์ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา

ก็เลยเอามาตบก็ตบก็เลยตบสั่งสอนไป

ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
แต่ว่าครั้งก่อนก่อนก็หนูไม่ทำ

แต่ว่าก็กลับมาเป็นเพื่อนกันแต่ว่ารอบนี้ค่ะหนูรู้สึกว่าเพื่อนแบบว่าทำเกินไปอย่างนี้
หนูก็เลยแบบว่าอยากให้เพื่อนรู้หนูก็เลยตีแต่ไม่ได้ตีแรงค่ะ
ก็เหมือนในคลิปจะแรงแต่ว่าเพื่อนก็ไม่ได้เจ็บเยอะ
แต่ที่พี่นัทตีค่ะก็เตะตรงปากใช่ไหมคะก็ปากแตกเฉย

คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราไปคุยกับในนัทเป็นคนต่อไป
รุ่นพี่วัยสิบเจ็ดที่อยู่ในคลิปทั้งสองคลิปทั้งสองเหตุการณ์
เหตุการณ์วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมและเหตุการณ์วันพุธที่ยี่สิบเก้ามกราคม
ในนัทรุ่นพี่วัยสิบเจ็ดคนนี้บอกว่าขอเคลียร์ประเด็นแรกก่อน
ที่บอกว่าตัวเองเป็นกู้ภัยจริงแล้วไม่ได้เป็นกู้ภัยนะ
เป็นแค่อาสาเท่านั้นแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเคยเป็น
ส่วนสาเหตุที่ไปทำเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
รับว่าโมโห ที่น้องอันเคยไปท้าตบตัวเองอยู่บ่อย
วันนั้นน้องอันทะเลาะกับเฟรม
ตัวเองจะเข้าไปผสมโรงก็แค่เตะไปครั้งเดียว

คือคือนัทเนี่ยเขาก็มีเพื่อนกับรุ่นน้องเป็นผู้หญิงนะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะอันนี้คลิปแรกเขาบอกว่าเขาผสมโลงก็แค่โมโห
แรกก็คุยกันดีครับกับน้องเสื้อขาว น้องเสื้อขาวชุดนักเรียน
ก็คุยกันดีคุยกันไปคุยกันมาก็ตีกัน
แต่คือตอนสุดท้ายคือเหมือนจะกลับแล้วครับ
แต่ว่ามันค้างคาใจนิดหน่อยครับ

คือมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบครับช่วงนั้น
คือแบบมันค้างคาใจมาหลายเลยครับ
จากนั้นมาแต่ผมก็พยายามดูแลน้องเขาครับ
มาก็ทำแผลอะไรให้แต่ว่ามันจะมีส่งมาอีกวันหนึ่ง
ที่เขาไปซ้ำผู้หญิงไปซ้ำ

ในนัทบอกว่าพอทำร้ายกันเสร็จเขาก็รู้สึกผิดนะ

เอาข้าวเอาน้ำไปให้น้องอันกิน
ขอโทษขอโพยกันไปแล้วปรับความเข้าใจกันจบไปแล้ว

ใช่ค่ะแต่อีกเหตุการณ์หนึ่ง นัทก็อยู่ใช่ไง ก็มีนัดอยู่อีกคลิป
เราก็เลยต้องถามว่าอ้าวแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งอะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ย
เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะคือน้องอันโดนอีกกลุ่มนึงที่ชื่อว่ากระแตกับเนยทำร้าย
นัทบอกว่าเขารู้ว่าน้องอันถูกทำร้ายจากเพื่อนอีกกลุ่มนึงเขาเป็นคนไปห้าม
อันนี้เขาไม่ได้ไปทำร้ายน้องอันครับเหตุการณ์ที่สองเมื่อวันพุธเขาไปห้าม
เช็ดเลือดให้กับน้องอันแต่มีเด็กถ่ายคลิปเอาไว้มันก็เลยดูเป็นหลักฐานเหมือนกับเขาไปเกี่ยวด้วย
จริงเขาเข้าไปช่วยนัทบอก ส่วนเอกสารของตำรวจที่บอกว่าเหตุการณ์ที่สอง
ก็เตะน้องอันไปหนึ่งครั้ง เหตุการณ์นี้ก็เตะเหมือนกัน เออเขาบอกแบบเนี้ยก็ยอมรับ
แค่ว่าเนี่ยเขาเตะน้องอันไปครั้งเดียว อันนี้เขาบอกคลิปนี้เป็นหลักฐานว่าเขาไปช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังเสียงในในคลิปที่สองหน่อย
ที่ที่นัทบอกว่าไปช่วยอันนี้ไปช่วยไม่ได้ทำร้าย

เลือดเต็มเสื้อเต็มเตียวให้เนี่ย โปกะโปกะโปกะโปกะ อาปากอาปากอาปาก อืมดังนั้นอาจจะ หมายความว่าที่นัดยอมรับสารภาพว่าเตะไปครั้งหนึ่งครับ

บอกว่าเขาไปช่วยก็เนี่ยลองดูในคลิปเขาบอกแบบนี้นะ
แต่เรื่องนี้มันถึงตำรวจแล้วล่ะ ใช่ไง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องขยายผลในการสอบสวนกันต่อไป

มันก็มีคำถามขึ้นมาทันทีว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องอัน

เด็กหญิงวัยสิบสามปีอยู่ชั้นมต้นที่เชียงใหม่
โอ้โหทำไมถูกเพื่อนทำร้ายแบบ
คือ สองคลิปไม่ซ้ำหน้า แล้วหนักทั้งนั้นอะเนี่ยฮะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ ค่ะ
ตำแหน่งบาดแผลต่างที่น้องอันโดนเข้าไปครับ
ร่องรอยบาดแผลในขณะนี้จากสองคลิปนะครับ
จันทร์กับพุธที่ผ่านมาท่านผู้ชมดูฮะ
ดวงตาก็ปูดบวมช้ำจนตาปิดลืมไม่ขึ้น
หลังใบหูมีรอยช้ำขนาดใหญ่ทั้งสองข้าง
ศีรษะกับแขนนี่ฮะ
ร่องรอยขูดคล้ายกับถูกจับครูดไปกับถนน

จิตใจนี่ไม่ต้องพูดถึงน้องบอกว่าโอ้โห
หวาดทั้งกลัวทุกวันนี้กลัวคนจะมาทำร้ายมาก
โดยเฉพาะเนยกับกระแตที่อยู่ในคลิปที่สอง
เพราะทำร้ายน้องแล้วทุกวันนี้ยังมาข่มขู่

คือถ้าฟังจากอันเนี่ยที่ไปคุยด้วยเหมือนกับว่าเขาไม่ติดใจเฟรม

แล้วก็นัท ที่อยู่ในคลิปแรก
แต่เขาติดใจเนยกับกระแต
ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันล่ะเอาเป็นว่าอันบอกว่าทุกวันนี้
ยังกลัวว่าเนยกับกระแตจะตามมาทำร้ายอีก
อันบอกว่าพุธยี่สิบเก้าในคลิปที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นนั่งเล่นอยู่อยู่เนยกับกระแตเข้ามาหาเรื่องเลย
รุมทำร้ายแบบสลบไปเลย
เพราะว่าหนูไปมองหน้ากระดาเขา
หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูไปมองหน้ากระดาษเขาตอนไหน
มองเฉยไม่คิดอะไรแล้วแต่ก็พูดว่า
หน้ากูมีอะไรติดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเนอะ
ตอนตอนมึนๆนะแล้วเขาก็ใส่นะคะแล้วหนูก็มึน
เมื่อก่อนกลัวแต่ตอนนี้เริ่มชินแล้วค่ะ
มีเรื่องมีราวกันก็นัดเจอกัน
ตบกันอะไรกันแล้วก็นัทก็มาดูแล

แต่กระแตกับเนยเนี่ยเธอบอกเธอไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่ดีก็มาหาเรื่องทำร้ายขนาดนี้ทุกวันนี้ยังข่มขู่อยู่
ดูตายังปิดอยู่อะ เห็นไหม แผลแบบ เยอะมากเลยอะ
เธอบอกพุธยี่สิบเก้าเนี่ยเธอหนักโดนหนักอะนี่นะฮะ
วันนี้อันนะ ก็ไปกับยาย แล้วเฟรมก็ไปด้วย
ไปสถานีตำรวจกันนะครับไปแจ้งความเอาผิดกับเนยแล้วก็กระแต
ที่ทำร้ายจากคลิปที่สองซึ่งตอนนี้ทั้งเนยกับกระแต
ตำรวจบอกว่าก็ยังติดต่อไม่ได้ค่ะนะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เรานอกจากตามคดีตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
เราก็พยายามประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ด้วยนะครับ
ถามไปยังอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
คือคุณสุพัชชาสุธิพลนะฮะท่านทิบดีก็ส่งเจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์
มาช่วยเหลือเยียวยาจิตใจน้องอันแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำเพื่อทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด
ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นค่ะสาเหตุมันเกิดอะไรยังไง
ไปมายังไงน้องอันถึงถูกทำร้ายขนาดนี้ นะฮะ
เห็นเรื่องแบบนี้แล้วมันหดหูใจอะค่ะ ยังอายุน้อยกันอยู่เลยเนี่ย
อายุสิบสามอย่างเงี้ยนะคะคือมันไม่ใช่เจ็บแค่ร่างกายที่เป็นบาดแผล
เหตุการณ์ต่างเหล่านี้มันจะอยู่ในใจเด็กไงไปจนเด็กโตไงอันนี้ก็ต้องเยียวยากันอะ